ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว

ทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

ที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
กรรมจากหน้ามือเป็นหลังมือไปเลย

และถ้าคนที่เจอคือเด็กอายุสิบกว่าปี
ชีวิตของเขาจะเปลี่ยนไปแค่ไหน
เราไปชมเรื่องราวพร้อมกันครับ
สมัยก่อนครอบครัวของผมก็พอมีอยู่มีกิน
และทวดก็จะคอยให้ตังค์ผมกับน้องไปโรงเรียนครับ
ชีวิตผมก็ช่วงนั้นก็เกเลครับ
ย่า ทำไมกินข้าวกับน้ำปลา
วันที่ผมเห็นย่าทวดกับน้องนั่งกินข้าวกับน้ำปลา
เพราะว่าไม่มีเงินซื้อกับข้าวกิน
วันนั้นผมเลยสัญญากับตัวเองว่าผมจะเลิกเกเรอย่างเด็ดขาดครับ
จากเหตุการณ์วันนั้นมันเลยเป็นจุดเริ่มต้นทำให้ผมต้องออกหางานทำครับ
ผมต้องทำงานทุกอย่างครับเพื่อให้ได้เงินมาเลี้ยงดูครอบครัวครับ
ให้ย่าทวดกับน้องของผมได้มีเงินซื้อกับข้าวกินทุกวัน

มีย่าทวดมีน้องสาวอีกสองคน
น้องคนแรกชื่อน้องฟิล์มอีกคนนึงชื่อน้องพลอยครับ

ตอนนี้แกก็อายุ แปดสิบสี่ ปีแล้วครับ

ช่วงขาแกแกเดินไม่ได้ครับ
เวลาจะฟ้าจะฟินอยู่ก็เขาประคองไปอาบน้ำนั่งเข้าห้องน้ำ
พี่ฟ้าก็จะช่วยหนูอุ้มย่าทวดไปเข้าห้องน้ำและช่วยกันอาบน้ำ
บางวันถ้าเกิดน้องพลอยอยู่ด้วยน้องพลอยก็จะมาช่วยด้วยค่ะ
ตั้งแต่ชีวิตผมเกิดมา พ่อแม่ผมก็เลิกกันแยกทางกันครับ
ก็มีแต่ย่าทวดนี่แหละครับที่คอยเป็นแม่ให้ผม
รักเขามากรู้สึกว่าผูกพันกับเขามากครับ
แกเลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็ก แกเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้ผมครับ
ส่วนน้องที่อยู่ด้วยกันกับผมก็ชื่อน้องฟิล์มครับ

เป็นน้องคนละแม่ของผมครับแต่ว่าพ่อเดียวกัน
ย่าก็เลี้ยงมาโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็กครับ
ตื่นเช้ามาหนูก็จะมีหน้าที่หุงข้าว
ทำกับข้าวให้ย่าทวดและคนในบ้านกิน
พอเลิกเรียนหนูจะรีบกลับมาดูย่า

พ่อและแม่ของหนูทิ้งหนูไปตั้งแต่เด็ก
ส่วนน้องคนเล็กชื่อพลอยครับตอนนี้เขาอายุเก้าขวบครับ
จริงน้องพลอยเขามีศักดิ์เป็นอาของผมครับเพราะว่าเขาเป็นลูกคนเล็กของปู่ครับ
ก็ไม่เคยเรียกอาครับเพราะว่าเราเลี้ยงเขามาตั้งแต่เด็กเราก็จะเรียกเขาว่าน้อง
อยู่บ้านล้างจานหุงข้าวให้ย่านวดขานวดไหล่นวดแขน
หนูสงสารย่าเดินไปไหนไม่ได้
สมัยก่อนครอบครัวของผมก็พออยู่ได้ครับ
พอมีอยู่มีกินและทวดก็จะคอยให้ตังค์ผมกับน้องไปโรงเรียนครับ
ชีวิตผมก็ช่วงนั้นก็เกเลครับไม่ค่อยได้เรียนหนังสือครับ
ส่วนใหญ่จะชอบโดดเรียนมากครับพากันไปเล่นน้ำตกครับ
ก็ชอบไปเที่ยวกับเพื่อนอย่างนี้ครับไม่ได้สนใจครอบครัวอะไรมากมายครับ

เป็นเด็กที่เกเร
ต้องคอยตามเข้าห้องเรียนค่ะ
คือไปโดดเรียนไปหลังโรงเรียนบ้าง
บางทีหนีโรงเรียนต้องคอยติดตามอยู่ตลอดเวลาค่ะ
ครูก็เป็นห่วงน้องฟาสกลัวเขาเรียนไม่จบอะค่ะ

ก็เห็น ย่ากับ น้อง นั่งกินข้าวกับน้ำปลากันครับ
ย่า ทำไมกินข้าวกับน้ำปลา
ย่าเป็นคนที่เวลามีปัญหาอะไร
แกจะชอบเก็บไว้คนเดียวครับไม่ค่อยบอกใครครับ
คือคิดว่าครอบครัวน่าจะ หมดจริงๆครับ
ถึงต้องกินข้าวกับน้ำปลาผมก็เลยตัดสินใจจะไปทำงาน
หาตังค์มาให้ย่าครับเพื่อที่จะซื้อกับข้าว

ไปสมัครงานที่ปั๊มครับ
จะเข้างานตั้งแต่ช่วงประมาณสี่ สี่ถึงห้าโมงครับ
แล้วก็เลิกงานประมาณสี่ทุ่มครับ
พอเลิกเรียนปุ๊บเขาก็จะเปลี่ยนเสื้อผ้าที่โรงเรียน

บางวันครูไปเติมน้ำมันเห็นเขา

สงสารเขาแล้วก็เรียกเขาเข้ามา
เอาเงินให้เขาเอาไว้ใช้จ่ายวันนั้น
ให้เขาซื้อน้ำหรือข้าวกิน

ไปโรงเรียนก็จะมีอาการง่วงนิดหน่อยครับ
แต่ก็พอไปโรงเรียนได้ครับแต่บางครั้งไปโรงเรียนก็ไปแอบหลับในโรงเรียนครับ
วันหยุดเสาร์อาทิตย์ผมก็จะไปหารายได้เสริมครับก็คือจะไปทำงานร้านหมูกระทะ
ก็จะคอยไปล้างจานให้เขาไปส่งหมูกระทะให้เขาบ้างครับ
เสร็จแล้วก็เก็บร้านแล้วก็กลับบ้านครับ
แล้วก็เหลือนั่นเขาเอาไว้ไปกินไปที่โรงเรียน
ก็สงสารก็ไม่รู้จะทำไงเนอะ
เราทำกินไม่ได้
หนูก็ช่วยย่าหาตังค์

ได้คัด

แล้วก็ล้มขาหักอะไรอย่างนี้ครับ
ก็จะหยุดงานประมาณ สองสาม อาทิตย์ครับ

ช่วงนั้นก็คือลำบากมากครับ

ก็เลยต้องค้างค่าเช่าบ้านเขาไว้
ครูก็หมั่นให้กำลังใจเขาค่ะทำวันนี้ให้ดีที่สุด
กตัญญูคือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ
คิดไว้ว่าถ้ามีเงินจริงก็อยากจะเรียนต่อให้สูงครับ
แล้วก็มีงานทำเป็นงานประจำอย่างนี้ครับ
อยากจะมีเงินสักก้อนหนึ่งครับเอาไปลงทุนครับ
กับการขายของขายพวกน้ำขายพวกก๋วยเตี๋ยวหอยทอดอะไรพวกนี้ครับ
ก็คิดว่าถ้าได้มีเงินมาลงทุนค่าขาย
ก็คิดว่าครอบครัวชีวิตครอบครัวน่าจะดีขึ้นครับ
จะได้ไม่ต้องรอเงินจากที่ไปทำงานรับจ้างอย่างเดียว
เสียงปรบมือต้อนรับครอบครัวน้องฟ้าจากจังหวัดปราจินบุรีครับ

หนูอยู่กับย่าทวดมาตั้งแต่กี่ขวบลูก

ตั้งแต่เด็กครับประมาณสองขวบได้ครับ
จริงแล้วเห็นบอกว่าหนูว่ามีเรื่องราวที่ประทับใจคุณย่าทวดมากเลย
ท่านเป็นเหมือนทั้งพ่อทั้งแม่เลยใช่ไหมลูก มีภาพจำไหมภาพจำในวัยเด็ก ใช่ครับ
ก็มีครับก็ตอนนั้นเป็นวันแม่ครับ
คือจะต้องมีผู้ปกครองไปนั่งไปนั่งรอบนเวทีครับ
ให้เราไปไหว้แม่แล้วทีนี้ก็ไม่มีแม่ไปครับ
แล้วทำยังไงล่ะลูกเวลาถึงงานวันแม่
ก็ย่าครับพาเขาไปให้เขาไปเป็นแม่
คือจะมีเขาไปทุกปีเพราะว่าเขาสงสารเราครับ
เห็นคนอื่นเขามีแม่ไหว้ แต่เราไม่มี
เขาก็เลยอยากจะไปให้เราครับ

บ่นจะตายจะตายยังบ่นหนูไม่ให้ตาย
ฮ่า

หอมหน่อยขอกอดหน่อย

ไม่ได้ถามว่าเบื่อไหมถามว่าเหนื่อยไหม

ก็นี่แหละเขาบอกว่ามีลูกก็รักลูกแล้วนะ
พอยิ่งเป็นหลานก็ยิ่งรักเข้าไปมากกว่าลูกอีกจริงไหม

แล้วหนูล่ะลูกรักย่าทวดมากแค่ไหน?

ฟ้านมีอะไรอยากจะบอกกับย่าไหมลูก?

รักย่า ย่า

ทำไมมากระชนลำบากอย่างนี้ลูก

ฟาสเห็นว่าครอบครัวเราเริ่มลำบากตั้งแต่เมื่อไหร่ลูก
วันนั้นเห็นแกกินข้าวกับน้ำปลากับน้องอะไรอย่างนี้
แกเป็นคนที่แบบว่าเวลามีอะไรแกไม่ค่อยจะบอกครับ
ก็เลยคิดว่าคงจะไม่มีเงินที่จะใช้จ่ายในบ้านจริงครับ
ก็เลยคิดว่าถ้าเราจะมวลทำตัวเกเลอย่างนี้
ครอบครัวเราจะเป็นยังไงต่อไป

เขารีบหางานทำเพื่อช่วยเหลือครอบครัว

แล้วทีนี้ก็ไปวันแรกเขาไม่รับสมัครครับ
เพราะว่าเขาบอกว่าอายุไม่ถึงครับเขาก็กลัวครับ
ทีนี้ผมก็ตื้อเขาไปขอเขาไปถามเขาอีกรอบนึงครับ
เขาก็เลยบอกว่าให้ลองมาทำเป็นพาร์ทไทม์ดู
พาไทม์คือหนูทำเวลาไหนถึงเวลาไหนลูก
ก็เลิกเรียนประมาณสี่โมงใช่ไหมครับ
โมงอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ไปทำงานเลิกงานอีกทีประมาณสี่ทุ่มครับ
แล้วหนูได้ค่าจ้างยังไงลูกเขาให้ยังไง?

ชั่วโมงหนึ่งเท่ากับสามสิบสามบาทครับ
วันหนึ่งก็ตกร้อยกว่าบาทครับ
จะมีช่วงวันหยุดอะไรอย่างนี้ครับผมก็ไปทำงานเสริม
ไปทำร้านหมูกระทะกับเพื่อนครับ

คืนสองร้อยสามร้อยมันก็ไป

เพราะว่าเรามีสูตรมีต้นตำรับมาจากย่าครับ
เพราะย่าเมื่อก่อนย่าเป็นคนขายของครับ

ก็ถ้าขายดีเขาก็จะให้มากหน่อยครับ
แต่ถ้าขายไม่ดีเขาก็จะให้แค่ร้อยสองร้อยอย่างนี้ครับ

เหนื่อยครับแต่ว่าไม่ท้อครับ
เพราะว่าห่วงน้องห่วงทุกคนในครอบครัวครับ
ห่วงอะไรมากที่สุดในครอบครัวของเรา

เพราะว่าย่าแกสุขภาพไม่ค่อยดีครับ

หนูห่วงสุขภาพร่างกายแกค่ะ
แกเป็นคน ไม่สบายง่ายมากค่ะ

แล้วหนูแบ่งหน้าที่กันดูแลยังไงกันบ้าง
เพราะว่านี่ก็ต้องไปโรงเรียนนี่ไปโรงเรียน
แล้วกลางวันยังไงใครอยู่กับย่า
ได้อยู่คนเดียวไงอยู่กับโทรทัศน์

ย่าเดินเหินไม่ไม่สะดวกสบายอย่างนี้
หามาให้พร้อมเรียบร้อย ใคร

ไอ้ฟิล์มหน้าที่นอนอยู่นี่เขาหามาวางไว้นี่เรียบร้อย
แต่งตัวไปโรงเรียนยกมาไว้ให้ย่า

พี่ฟิล์มพี่ฟาสอย่างนี้เหรอ?
พลอยหนูช่วยทำอะไรบ้างลูกอยู่บ้าน
อาบน้ำให้ย่าแล้วก็ล้างจาน

หุงได้ได้ไหมลูกกับข้าวเราทำได้ยัง

มีทำอะไรพิเศษหารายได้พิเศษอะไรบ้างไหมมีไหม?

ก็ช่วยเขาเลี้ยงน้อง

ประจำชั้นไหมครับหรือว่าไง เหรอฮะ ใช่ค่ะ เป็นได้เทอมนี้เทอมที่สอง จริงๆแล้วเล่าสรรพคุณข้างขวดของเขาที่ฟ้าเป็นเด็กยังไงเมื่อก่อนเนี้ย
ตอนที่เขาดื้อเนี่ยเข้ามาสอนไม่ทันนะคะ
ก็ได้ยินได้ยินครูท่านท่านเก่าๆบอกว่า ดื้อมาก
โดดเรียนเกเรียน ไปเที่ยวหนีไปเที่ยวน้ำตก
เรียนก็ สมมติเรียนสิบวิชาก็ศูนย์สักแปดตัว

ก็เจอเขาที่เขาได้ปรับปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนี้แล้ว
จากที่เคยติดก็ไม่มีติดเลยสักตัวหนึ่ง
ซึ่งเทอมที่ผ่านมาได้อันดับหนึ่งของห้อง
ครูมารู้ได้ไงว่าชีวิตทางบ้านของเขาลำบาก
พอเราจอดเอ๊ะนี่มัน เด็กที่เราเคยสอนนี่ช่วงนั้นเป็นช่วงปิดเทอมแล้วเขาก็ไปทำงาน
พาสไทม์พอเห็นเขาอ้าวทำงานพิเศษเหรอเขาบอกครับผมก็เลยเติมน้ำมันแล้วก็ ให้ส่วนเกินไปบ้างเพราะเห็นเขาทานข้าวเปล่า ข้าวเปล่าเนี่ยนะลูกหนูเอาไปจากบ้านหรือว่าไง แล้วก็ไม่มีกลับเลยงั้นน่ะเหรอ เอามาจากบ้านครับ ครับ บางครั้งก็จะมีพี่ที่ปั๊มครับที่เขา เอากับข้าวมาเผื่อเราครับ แต่เราก็ส่วนใหญ่เราก็ไม่ค่อยกินครับส่วนใหญ่ก็จะเอามาเก็บไว้ให้ย่ากินก่อนครับ
หนูมารายการวันนี้ลูกจริงแล้วเนี่ยต้องการทุนไปต่อชีวิตอะไรลูก
ก็อยากจะเอาเงินไปลงทุนขายน้ำครับ

ก็คือเป็นน้ำโหลครับแล้วก็ตักใส่แก้วแล้วก็ขายครับ
ทำไมคิดถึงอยากจะขายน้ำโหลแบบนี้ลูก
ก็มัน สะดวกครับมันพกบางพกพาอุปกรณ์ง่ายครับมันขายได้ง่ายกว่า
แล้วหนูจะไปขายแถวไหนมีที่แล้วเหรอลูก?
ถ้ามีตลาดใกล้ก็ขายแถวบ้านครับ
แต่ถ้ามีงานใหญ่ก็อยากจะไปครับ
ทวดภูมิใจกับหลานไหม

เขาเป็นเด็กกระตันยูแล้วเขากลับเนื้อกลับตัวแล้วนะ

คุณผู้ชมครับความกระตันยูคือเครื่องหมายของคนดี
และคนดีต้องการโอกาสและกำลังใจในการยืนหยัดสู้ต่อ
ช่วงหน้าเรามาเอาใจช่วยครอบครัวของน้องฟ้าจากปราจินบุรีนะครับ
ให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทจะได้หรือไม่สักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ
วินาทีต่อไปนี้นะครับจะตัดสินอนาคตครอบครัวน้องฟ้าจากจังหวัดปลาจินบุรี
ที่จะมากู้วิกฤตหาทุนไปต่อชีวิต
ด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อคว้าทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ทุกคนสมาชิกในครอบครัวเตรียมตัวมาดีไหมครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญน้องฟ้านมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

ในห้าเรื่องเนี่ยฟาสมั่นใจเรื่องไหนตอบเรื่องนั้น
แล้วเก็บเรื่องที่เหลือเอาไว้ให้สมาชิกในครอบครัวนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งไก่เขย่า
เรื่องที่สองจังหวัดปราจีนบุรี
เรื่องที่สามวงแบ็คพิ้ง
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าคณิตศาสตร์ระดับชั้นปสาม
ขอเลือกเรื่องที่หนึ่งครับไก่เขย่าครับ

ทำไมเลือกเรื่องไก่เขย่าเมื่อกี้เราไม่ได้คุยกันเลยนะ
ทำไมเลือกเรื่องนี้อะลูก เพราะเมื่อก่อนเคยไปขายของ
แล้วไปขายไก่เขย่ากับคนที่เขารู้จักครับ
ไปขายกันได้ยังไงเราเอาสูตรมาจากไหนกัน?
ก็เขามีสูตรเราก็ไปคอยเขย่าไก่ให้เขาเฉยครับ
ขายนานไหมลูก ทำมาได้ไม่กี่ปีเองครับ ปีสองปีประมาณนี้ครับ
แล้วขายดีไหม ดีบ้างไม่ดีบ้างครับถ้า เหลือเขาตอน นั้นตอนนั้น
ขายแถวไหน ตอนนั้นแถวตลาดครับส่วนใหญ่จะไปตลาดมากกว่า
เหมือนตลาดนัดตลาดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมลูก แล้วมีรถอะไรบ้าง ใช่ครับ
ก็จะมีบาร์บีคิว วิงแซบ พิซซ่า ชีสอะไรพวกนี้ครับ

และนี่คืออุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
มีไก่มีถ้วยมีโหลสำหรับเขย่าให้เรียบร้อยเลย

ต้มยำและรสอะไร ชีสนะนี่ ปาปริก้าครับแล้วก็รสชีสครับ
เวลาที่หนูใส่กล่องเข้าไปแล้วเวลาเขย่าอะลูกต้องเขย่าสักประมาณกี่ครั้งมัน
ถึงจะเข้าเนื้อไก่ ประมาณห้าครั้งหกครั้งครับ รถนึงอะก็ประมาณสักขย
ต้องห้าครั้งขึ้นนะครับแล้วก็ใส่ถ้วยหนูต้องการผู้ช่วยไหม ใครดี ต้องการ น้อง ฟิล์มกับพลอยครับ ฟิล์มกับพลอยเชิญครับผู้ช่วย เอางี้
ดีกว่าเดี๋ยวพอเขย่าแล้วเนี่ยนะทำไก่เขย่าเสร็จแล้วเนี่ย
หนูสองคนเป็นคนเขย่านะคะ
โจทย์และกติกานะครับก็คือทำไก่เขย่านะฮะ
รสชาติรสชาติละแปดถ้วยนะฮะ
แล้วนำไปแจกคนดูภายในเวลาสามนาที
ก็เมื่อก่อนขายไก่เขย่าก็วันหนึ่งก็ขายได้ประมาณสามสิบถ้วยสี่สิบถ้วยครับ
สำหรับโจทย์ข้อนี้ผมคิดว่าเป็นโจทย์ที่ง่ายสำหรับผมมากนะครับ
ยังไงก็จะทำให้เต็มที่ครับสู้ๆครับ
รสชาติรสชาติละแปดถ้วยนะคะ
พร้อมไหม ประจำที่ครับ อ๋ออย่าลืมจิบไม้จิ้มให้ด้วยนะ พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
หนึ่ง นับไปด้วยนะใครนับรถไปด้วยนับไปด้วย
อีกร้อนนึงลูกอีกร้อนนึงปาพิก้าขย่าวเลยอย่าช้า

ไม่เกินนี้นะจะถือว่าภารกิจนี้สำเร็จนะครับ
ขอบคุณผู้ช่วยด้วยครับขอบคุณมากครับขอให้โชคดีครับลูกไป
น้องฟ้ายังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เรื่องที่เหลือคือเรื่องจังหวัดปราจีนบุรี เรื่องวงแบ็คพิงค์เรื่องบ้านของเราเรื่องคณิตศาสตร์ระดับชั้นป สาม เลือกเรื่องวงแบล็คพิงค์ครับ วงแบ็คพิงค์ครับ ขอเชิญน้องฟิล์มมา

ติดตามมาตั้งแต่อยู่ป สี่แล้วค่ะ

มสองชอบสมาชิกคนไหนมากที่สุดในวง

ลิซ่าเป็นคนที่เข้มแข็งแล้วก็ทำทุกอย่าง เพื่อตัวเองดีมากเลยค่ะ

เคยฟังเพลงชื่อตรูตรูไหม

มียอดวิวสูงมากเลยนะ

ยอดวิว หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านวิว

เอาละลูกเกี่ยวกับยอดวิวเพลงนี้นี่แหละ

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ป้ายโปสเตอร์ฉลองที่มียอดครบ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านวิวนี้
ลิซ่าใส่รองเท้าสีอะไร

ค่ะ สู้ค่ะ ตัวเลือกที่สองสีน้ำเงินค่ะ ตัวเลือกที่สองสีน้ำเงิน
ครับ มันจะเป็นภาพจำจริงๆนะแล้วก็แฟน

เขาดูละเอียดละออละเมียดละมัยจริง
แล้วก็ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะลูกนะฟิล์ม

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

คือเรื่องจังหวัดปราจีนบุรี

คณิตศาสตร์ระดับชั้นป สาม เลือกจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับขอให้โชคดีครับขอเชิญครูเบ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ ครูเบ้น ครูเป็นคนจังหวัดไหนครับ ค่ะ เป็นคนจังหวัดปราจีนบุรี
ค่ะ อำเภอเมืองค่ะ เกิดอำเภออะไรครับครู ปราจีนบุรีมีสถานที่ที่โดดเด่น
มีตรงไหนบ้างครับ ถ้าในอำเภอเมืองก็จะ
รักษ์ธรรมชาติก็จะเป็นเขาใหญ่ค่ะ
ปาจีนนี่คนดังครบทุกวงการเลยทั้งการเมืองกีฬานักแสดง

เกี่ยวกับคนดังนี่แหละครับพร้อมไหมครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
บุคคลที่มีชื่อเสียงท่านใดไม่ใช่คนปราจีนบุรี
ตัวเลือกที่หนึ่งปองกูลสืบซึ้งหรือป๊อปปองกูลนะครับ
ตัวเลือกที่สองจิ้มชวนชื่น ตัวเลือกที่สามสืบนาคเสถียร
ตัวเลือกที่สี่ประทวนโพงามหรือน้อยโพงามนั่นเอง
บุคคลสำคัญของคนปราจีนบุรีนะคะครูไม่ได้หาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้มาเลยค่ะ
แต่พอมาเจอคำถามก็ ห้าสิบห้าสิบ ค่ะ สู้ค่ะ เพื่อน้องฟาสค่ะ
ตอบข้อที่สองค่ะจิ้มชวนชื่นค่ะ ตัวเลือกที่สองจิ้มชวนชื่นครับ
เอาละไม่รู้ตอบไปแล้วนะฮะ

เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันหลังจากที่ตอบครบ

ตอนนี้เหลือสมาชิกในครอบครัวอีกสองท่าน
คือน้องพลอยและคุณย่าทวด
เบ้นจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตให้กับครอบครัวเป็นคนถัดไปครับ

แล้วครูเบ้นจะเลือกเรื่องไหนให้น้องพลอยครับ
ตอนนี้เหลืออีกสองเรื่องก็คือเรื่องบ้านของเราและ

คณิตศาสตร์ระดับชั้นปสามให้น้องพลอยนะครับ

ขอเชิญน้องพลอยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องพลอยค่ะปีนี้อายุกี่ขวบแล้วลูก

บวกลบเลขได้คล่องไหม

และคำถามนี้นะครับเป็นคำถามที่
เอามาจากข้อสอบระดับชั้นปสามเลยนะครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ปริมาตรในตัวเลือกใดมากที่สุด

น้ำมันเบนซินเก้าร้อยซีซี
ตัวเลือกที่สามน้ำมันพืชสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
ตัวเลือกที่สี่น้ำหมึกสองลูกบาทเซนติเมตร
เรื่องน้ำหนักหนูก็เรียนบ้างแล้วค่ะ
ข้อนี้สำหรับหนูก็ยากนะคะ
หนูจะทำให้เต็มที่ค่ะสู้ๆค่ะ

น้ำมันเบนซินเก้าร้อยสี่สี่ค่ะ
ตัวเลือกที่สองน้ำมันเบนซินเก้าร้อยซีซีครับ
ครบแล้วนะครับคุณผู้ชมครับทั้งสี่ข้อนะครับ
ลุ้นและเอาใจช่วยกันนะครับว่าครอบครัวของน้องฟ้าจากปลาจีนบุรี
จะสามารถพิชิตโจทย์ได้ทั้งหมดสี่ข้อหรือไม่
ในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะครับ
จะตัดสินอนาคตครอบครัวของน้องฟ้าจากจังหวัดปราจินบุรี
ว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

เรามีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัว
มาร่วมรายการของเราจากการตอบถูกในแต่ละข้อ

เพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้

จะมีเวลาไขทั้งสิ้นดอกละยี่สิบวินาที
จะเลือกส่งคนในครอบครัวมาตามจำนวนกุญแจ

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้
วันนี้นะครับมีแต่ได้กับได้นะครับ

ผมจะเลือกเฉลยเรื่องแรกจากเรื่อง

เขาก็จะเปลี่ยนเสื้อผ้าที่โรงเรียนแล้วก็ไปทำงานปั๊มค่ะ
บางวันครูไปเติมน้ำมันเห็นเขานั่งทานข้าวเปล่า
ก็สงสารเขาแล้วก็เรียกเขาเข้ามา
มอบเงินให้เขาเอาไว้ใช้จ่ายวันนั้น

บุคคลที่มีชื่อเสียงท่านใดไม่ใช่คนปราจีนบุรี
ขอตอบข้อที่สองค่ะจิ้มชวนชื่นค่ะ

พี่จิ้มชวนชื่นนะครับไม่ใช่คนปราจีนบุรีนะครับ
แต่เป็นคนจังหวัดราชบุรี
เอาล่ะก็ถูกไปแล้วหนึ่งข้อนะครับ
เพราะฉะนั้นครอบครัวของน้องฟ้าจากปราจีนบุรี
ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ ห้าพัน บาท
และกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับคุณผู้ชมครับ
ลุ้นกันต่อเลยครับผมจะเลือกเฉลยต่อไปนะฮะ
จากเรื่องคณิตศาสตร์ระดับชั้นปสามครับ
หนูอยู่บ้านล้างจานหุงข้าวให้ย่านวดขานวดไหล่นวดแขน
หนูสงสารย่าเดินไปไหนไม่ได้
หนูก็ช่วยย่าหาตังค์ช่วยเลี้ยงเด็กข้างบ้าน
ค่าจ้างที่หนูได้มาหนูก็เอามาให้ย่า
ปริมาตรในตัวเลือกใดมากที่สุด
ข้อสองน้ำมันเบนซินเก้าร้อย

ปริมาตรที่มากที่สุดเลยนั่นก็คือตัวเลือกที่หนึ่งครับ

เอาละฮะตอนนี้ครอบครัวของน้องฟ้านะครับจากปราจีนบุรีได้รับทุนสะสมอยู่ที่ ห้าพัน บาท
กุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
พลอยไม่เป็นไรนะลูกเนาะเพิ่งพลาดไปข้อเดียวนะฮะ
มาลุ้นกันต่อครับคุณผู้ชมครับจากเรื่องไก่เขย่าครับ
วันที่ผมเห็นย่าทวดกับน้องนั่งกินข้าวกับน้ำปลาเพราะว่าไม่มีเงินซื้อกับข้าวกิน
จากเหตุการณ์วันนั้นมันเลยเป็นจุดเริ่มต้นทำให้ผมต้องออกหางานทำครับ
ผมต้องทำงานทุกอย่างครับเพื่อให้ได้เงินมาเลี้ยงดูครอบครัวครับ
ให้ย่าทวดกับน้องของผมได้มีเงินซื้อกับข้าวกินทุกวันครับ
ทำไก่เขย่าสามรสชาติรสชาติละแปดถ้วยภายในเวลาสามนาทีนะฮะ

ฟ้าทำได้หรือไม่ได้ครับ

เวลาสามนาทีแต่ครอบครัวนะครับใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะฮะ

เอาละได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นครับ

ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่
กุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็น

วันนี้ครอบครัวน้องฟาสไม่ได้โอกาส
ที่จะลุ้นเงินล้านแต่ยังมีโอกาสลุ้นเงินแสน
จากเรื่องที่ผมจะเฉลยต่อไปนี้ครับ
นั่นก็คือเรื่องวงแบ็คพิ้งครับ
ตื่นเช้ามาหนูก็จะมีหน้าที่หุงข้าว
ทำกับข้าวให้ย่าทวดและคนในบ้านกิน
พอเลิกเรียนหนูจะรีบกลับมาดูย่าทวด
ย่าทวดเปรียบเสมือนคุณแม่ของหนูอีกคนนึง

เพราะพ่อและแม่ของหนูทิ้งหนูไปตั้งแต่เด็ก

ที่มียอดครบ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านวิว
ลิซ่าใส่รองเท้าสีอะไร

ถูก
หนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่ง

ผิดนะครับ
ป้ายโปสเตอร์ฉลองที่มียอดครบ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านวิวนี้นะฮะ
ลิซ่าใส่รองเท้าสีแดงครับ

เพราะฉะนั้นวันนี้ครอบครัวของน้องฟาสนะครับ
จากปราจีนบุรีได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท
กุญแจต่อชีวิตสองดอก
วันนี้นะลูกยังมีโอกาสที่จะเลือกโบนัสนะฮะ

ตู้สี่ใบนี้เรามีโอกาสเลือกได้สองใบ

กุญแจต่อชีวิตดอกที่หนึ่งใครครับ

พลอยไม่ได้ยกพลอยขยับเสื้อ

กุญแจสองดอกนี้นะลูกเดี๋ยวหนูเลือกเลย
แล้วก็เล็งไปที่ตู้ว่ากุญแจที่เราจะเลือกไปเนี่ย
มันน่าจะสัมพันธ์กับตู้ใบนี้
ถ้าขายไม่ออกให้รีบเปลี่ยนตู้ทันที
มัวเสียเวลานะครับนะครับแต่ตอนนี้ต้องเลือกก่อนว่า

กุญแจดอกที่สองฟิล์มเลือกครับ
ขอให้โชคดีในการขายครั้งนี้ครับ

มาดูตู้หมายเลขสี่ก่อนว่าจะได้โบนัสหลังตู้กลับไปบ้านเท่าไร

จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
ได้หนึ่งหมื่นดีใจไหม ดีใจ
โบนัสในตู้ก็คือ เพราะฉะนั้นนะฮะ
ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับและวันนี้นะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้นนะครับ สองหมื่นห้าพัน บาท
น้องฟ้าหนูคิดว่าจะนำเงินนี้ไปต่อชีวิตอะไรก่อนลูก
ลงทุนขายน้ำก่อนแล้วก็ที่เหลือจะเอาไว้ให้ย่าครับ

น่าจะพออยู่นะแล้วก็ช่วยกันนะลูกแล้วก็เก็บเล็กผสมน้อย
เวลาที่เราเริ่มจากเล็กไปก่อน ถ้าพอมันขายดีเนี่ยนะลูกแล้วเราก็ค่อยขยับขยาย ครับ
อันนี้ก็ลองดูลองปรึกษาคุณครูอย่าเพิ่งทิ้งเด็กนะ

เอาละครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่
เราทุกคนมีส่วนร่วมในการดูแลสมาชิกในครอบครัวด้วยกันทั้งนั้นนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทองสุขภาพการงาน
เพราะเราคือครอบครัวเดียวกัน
มาช่วยกันเป็นกำลังใจให้น้องฟาสและเด็กในครอบครัวนี้นะครับ
ที่เขายังอายุน้อยได้มีแรงสู้ต่อเพื่อย่าทวดของพวกเขานะครับ
ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่พร้อมนะครับ
ที่อยากจะอุปถัมภ์ค้ำชูครอบครัวของน้องฟาสนะครับ
เถอะครับเพราะว่าจริงแล้วเนี่ยเขาก็ยังลำบากกันอยู่นะครับ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะครับ

และรวมทั้งความรักความอบอุ่นที่มาถ่ายทอดผ่านรายการเราในวันนี้
ขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามาคุณพระคุ้มครองสุขภาพแข็งแรงครับ
ขอบพระคุณอย่างสูงครับ ขอบคุณครับ ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็น
กาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อ
เพื่อลุ้นเงินรางวัลสูงสุดไปต่อชีวิตหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิต
วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมชายามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
ทุกวันนี้ผมก็ต้องหาเงินมาจุนเจือครอบครัว
มันมีปัญหาตรงที่ว่าปวดหัวเข่า
หมอเขาก็บอกว่าเป็นกล้ามเนื้ออักเสบ
บางทีปวดหนักมากผมก็หยุดงานไม่ได้
เวลาหนูเห็นปู่ทำงานหนักหนูก็อยากช่วยปู่อะค่ะ

ค่ะ หนูได้ตังค์มาหนูก็จะไปหยอดกระปุกไว้ค่ะ
ในเวลาสามนาทีนะครับได้หรือไม่ได้ครับ